ไปติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์พายุปลาบึกพัดขึ้นฝั่งในพื้นที่ภาคใต้
เราไปตรวจสอบที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันก่อน
กับคุณอุดมพรการครับเป็นหัวหน้าปพจังหวัดนครศรีธรรมราช
รายงานสดทางโทรศัพท์เพื่อมาร่วมพูดคุยกันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้
นะครับคุณอุดมพรสวัสดีครับ

ครับ สวัสดีครับคุณก๊อฟคุณมิ้นสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับครับครับ ครับค่ะ
ตอนนี้ในพื้นที่ผลกระทบที่เริ่มเกิดขึ้นแล้วจากอิทธิพลของพายุปาบึกเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้เลยเนี่ยฝนตกอยู่ระดับปานกลางครับ
เริ่ม เริ่มเมื่อวานเริ่มเริ่มตกแล้วก็ตอนนี้เริ่มมากขึ้นระดับปานกลางครับ ครับ
ครับ แล้วตอนนี้ทางพื้นที่ของนครศรีเองเตรียมพร้อมรับมืออย่างไรบ้างฮะ
เตรียมพร้อมเข้าสู่โหมดภาวะฉุกเฉินครับ
เนื่องจากว่าเราได้รับแจ้งจากกรมอุตุนิยมว่าพายุลูกนี้เนี่ยมีแนวมีแนวทางจะเข้านครศรีธรรมราช
ทีนี้เราได้เตรียมการตั้งแต่วันที่หนึ่งมาแล้วนะครับ
โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยณวันนี้เนี่ยนครศรีธรรมราชจะหยุดการบินนะครับ
โรงเรียนทุกโรงเนี่ยหยุดหมดในนครศรีธรรมราช
แต่ว่าเราเรากลัวว่าจะเกิดผลกระทบแล้วก็ ไม่ปลอดภัยต่อต่อผู้โดยสารและก็นักเรียน

แล้วครับ โรงเรียนคือต้องปิดทุกแห่งแล้วเพื่อควา
ปลอดภัยของนักเรียนด้วยนะฮะ ครับครับ ถูกครับถูกครับถูก
มีน้ำท่วมบ้างแล้วหรือยังหรือว่ามีตรงไหนที่เริ่มจะเกิดเป็นปัญหาแล้วบ้างไหมคะ
ภาวะน้ำยังยังครับเพราะว่ามันฝนตกริมริมริมริมขอบขอบชายทะเลนะครับ
ตอนนี้ยังภาวะน้ำยังไม่ไม่มีผลกระทบมากนะ
แต่ว่าคาดว่าในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็น่าอาจจะมีผลกระทบเนื่องจากว่าพายุ
ตามที่เราติดตามพายุพายุจะเข้าประมาณสัก ช่วงช่วงค่ำๆวันนี้ครับ

แล้วเรามีการอพยพ พี่น้องประชาชน

เพราะฉะนั้นก็ได้รับความร่วมมืออย่างดี
กับหน่วยต่างในการเคลื่อนย้ายพี่น้องประชาชนนะครับ
อำเภอต่างๆก็ดูพื้นที่ที่เป็นปลอดภัยให้พี่น้องครับครับ

ดูเหมือนว่านครศรีจะเป็นพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงที่สุด
จากการที่พายุปลาบึกจะขึ้นฝั่งตอนนี้ประชาชน
ในพื้นที่เสี่ยงออกไปอยู่พื้นที่ปลอดภัยหมดแล้วถูกต้องไหมฮะ
เราจะรีเช็คอีกทีหนึ่งวันนี้ก่อนสิบโมงครับว่า
พื้นที่ทุกพื้นที่แล้วก็จะตรวจสอบโดยเฉพาะริมฝั่งชายทะเลเนี่ย
ในพื้นที่เสี่ยงจะเอาเอาพี่น้องประชาชนมาอยู่พื้นที่ปลอดภัยหมด

ประเด็นที่สองในพื้นที่อื่นที่อยู่ข้างในเข้าไป
เราก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็ได้ให้

ทางอำเภอต่างๆนี้มีมีแผนในการกำหนดจุดการอพยพอยู่หมดแล้วครับ
ค่ะ ที่นครศรีธรรมราชเนี่ยมีการตั้งเป็นจุดเป็นหน่วยงานประจำตรงไหนอย่างไร
ในภาวะฉุกเฉินที่ที่รายงานมาสักครู่นี้มีการตั้งอะไรยังไงตรงไหนบ้างไหมคะ
ภาวะฉุกเฉินเราเราช่วยกันทุกหน่วยครับเรามีการประชุมโดยเฉพาะนครศรีธรรม

สั่งให้ทุกส่วนราชการนะครับ ทุกส่วนราชการที่มีอาคารอยู่ที่ในพื้นที่ที่ ที่ปลอดภัยเนี่ย
เตรียมในการรองรับประชาชนหากเกิดภาวะฉุกเฉินนะครับ
เนื่องจากพายุเนี่ยเราเราติดตามแล้วอาจจะเบนเบนเบนฝั่งซ้ายเบนฝั่งขวามัน
มันอาจจะไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดภาวะฉุกเฉิน
พี่น้องประชาชน ในพื้นที่สามารถเคลื่อนมาอยู่ในพื้นที่ของทางราชการได้เลย
แล้วก็จะมีการดูแลพี่น้องประชาชนครับ ครับคุณ
คุณอุดมพรจากข้อมูลที่บอกว่าพายุลูกนี้ที่จะเข้ามาเนี่ย
หนักที่สุดในรอบหลายสิบปีที่ผ่านมาที่จะพัดขึ้นฝั่งทางภาคใต้
เรากังวลวิตกกังวลเป็นห่วงในเรื่องใดบ้างเป็นพิเศษไหมฮะ

ก็เราเตรียมพร้อมเต็มที่นะเตรียมพร้อมเต็มที่โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะเรื่องชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับ อืม
ตอนนี้เรามีการประชาสัมพันธ์และแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ดูแลในเรื่องตัวเองเข้าอยู่ศูนย์อพยพที่มีความปลอดภัย
ติดตามข้อมูลทางราชการอย่างใกล้ชิด
แล้วก็เราต้องดูแลโดยเฉพาะเนี่ย

ในนครศรีธรรมราชมีการตื่นตัวในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนเองก็ เราก็แจ้ง
จะไป ทำในเรื่องของหนึ่งตำบลหนึ่งศูนย์จัดการภัยพิบัติเพื่อเพื่อบอกพี่น้องประชาชนว่าถ้าเกิดภัยพิบัติเนี่ยเราจะดูแลตัวเองอย่างไรบ้างนะครับ

ค่ะ เอ่อตอนนี้สภาพจิตใจของชาวบ้านในพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ
เราดูแลเต็มที่ครับทางสาธารณสุขทางโรงพยาบาลทางหน่วยต่าง
ที่ดูแลปลอบปลอบฝันบอกว่าในเรื่องของภัยธรรมชาตินี้เรา

เพราะว่านครศรีธรรมราชเนี่ย เป็นที่ทราบดีนครศรีธรรมราชเนี่ยมันโดนทุกปี เพราะฉะนั้นการเตรียมกายเตรียมใจของพี่น้องประชาชนก็ดีขึ้นเยอะครับ ให้ความร่วมมือเยอะครับ อืมครับ ได้ครับเป็นกำลังใจให้กับคุณอุดม
พรเจ้าหน้าที่รวมทั้งพี่น้องชาวใต้ทุกคนนะฮะขอบพระคุณมากครับ

ฝนก็ตกอยู่ที่นครศรีแล้ว
โดยเฉพาะที่ริมขอบชายหาดตกปานกลางถึงหนัก
ซึ่งคาดว่าช่วงค่ำวันนี้จะเริ่มหนักมากขึ้น
แต่ว่าตอนนี้เหมือนพายุเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่ทางภาคใต้แล้ว
ต้องหยุดการบินต้องปิดโรงเรียนหยุดการเรียนการสอน
ใช่ค่ะแต่ก็ดูเหมือนว่ามีการเตรียมรับมืออย่างเต็มที่
ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันเพราะว่าเตรียมการกันมาตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมแล้ว
มีการเตรียมสถานที่ต่างในกรณีที่ต้องอบพยพคนเพิ่ม
อาคารราชการต่างเปิดพร้อมรอเอาไว้ให้แล้ว
ที่จะให้ประชาชนอพยพเข้าไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะคะใช่ครับ